มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เสาร้องไห้หรือว่าเสาศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่เมืองเสาให้
ที่คนจังหวัดสระบุรีนั้นศรัทธากันมาก
นะครับซึ่งทุกปีนั้นจะมีประเพณีอาบน้ำให้
นะครับกับเสาร้องไห้นะฮะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยครับ
เสาร้องไห้

ประวัติความเป็นมาของเสาร้องไห้
เสาคู่บ้านคู่เมืองสระบุรี

ไปที่สระบุรีกันฮะ ของดี
เมื่อค่านิยม ความคิด ความเชื่อ
ในแต่ละยุคไม่เหมือนกัน
เรื่องเล่าขานในแต่ละช่วงเวลา
ก็ย่อมเติบโตและแตกต่างกันไปด้วย

มีทั้งความจริงและตำนาน

จนไม่สามารถแยกออกจากกันได้
ซึ่งอาจจะแตกต่างกันตรงที่
เรื่องเล่าเมื่อครั้งอดีตเหล่านั้น

ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งแทบทั้งสิ้น
บ้างก็เป็นที่มาของศาลศักดิ์สิทธิ์
บ้างก็เป็นที่มาของชื่ออำเภอ

กับตำนานเสาร้องไห้วัดสูง

มีแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้
เพื่อคอยดลบันดาลช่วยเหลือลูกๆหลานๆอยู่เสมอครับ
มีผู้หญิงสาวจมอยู่ในน้ำน่ะนานแล้ว

ถ้าไม่ไม่ไม่มีดีจริงก็ไม่ถึงป่านนี้แล้วครับ

คือได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ที่ท่าน้ำ
แม่นาง หรือเสาตะเคียน

ทางการก็ได้ประกาศหาเสาหลักเมือง ครับ
จังหวัดสระบุรี มีหนานตะเป็นชาวไทยยวนจากเชียงแสน
ประกาศของทางการหาไม้เนื้อดี
นานตะเป็นผู้มีคาถาอาคมมีเวทมนต์
ก็ได้สนใจต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นตะเคียนทองค่ะ
ล่องแพค่ะล่องแพเพื่อนำต้นไม้เนี่ยไป ไปที่กรุงเทพ

ก็บอกว่าเสาต้นไหนไปถึงก่อน
ก็จะได้รับคัดเลือกของทางเสาให้เนี่ยได้ไปถึงก่อน
พอไปถึงก่อนแล้วทางคณะกรรมการได้เปลี่ยนเกณฑ์การตัดสิน
ก็ได้ตัดสินต้นของเราเนี่ยเป็นอันดับที่ห้า
โดยมีข้อตำหนิว่าปลายต้นเนี่ยค่ะมีส่วนที่คด
ก็ทำให้นางไม้เกิดความเสียใจ
ลอยทวนน้ำกลับมาที่บ้าน
ก็มาจมอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเสาไห้ในปัจจุบัน
นักศึกษ์อาจารย์จริงประวัติศาสตร์

มีผู้คนเล่าลือกันว่า
ได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงอยู่เป็นประจำ หลา

จนมีการอัญเชิญต้นตะเคียนความยาวประมาณ สิบสาม เมตร ขึ้นจากน้ำ
แล้วตั้งบูชาอย่างถูกต้อง

จนเป็นที่มาของชื่ออำเภอเสาให้เลยทีเดียวครับ

ก็เอามือไปคลำเจอต้นไม้

มีผู้หญิงสาว
มาเข้าฝันว่าจมอยู่ในน้ำน่ะนานแล้ว

อยากขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้ว ก็ได้ทำการอัญเชิญแม่นางขึ้นจากน้ำ
โดยใช้พระสงฆ์นะคะไปสวดนำ แล้วก็ได้สายสิญจน์ผูกกับ ต้นไม้อะค่ะ
ได้พบ ความมหัศจรรย์ ปาฏิหาริย์นะคะต้นไม้ก็ขึ้นมา
ตอนเด็กๆก็มาขอมาเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรพวกนี้ค่ะ

ก็ไม่มีลูกก็แบบเดี๋ยวแท้งเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่ตลอด
ก็เลยพอดีได้สมหวังค่ะได้สองคน
มีครูเข้ามาสอนเขาไม่ใช่เป็นคนพื้นที่ที่นี่
เขาเป็นลมนะคะเป็นลมลงไปเนี่ยพอเขามีสติฟื้นขึ้นมา
เขาเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนร่วมงานฟังว่าเขาเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทย
ทุกคนพูดเหมือนกันเลยนะคะว่าแม่นาง
แล้วเขาก็มาไหว้นะคะ มาฝากตัวทุกคนที่มาที่นี่
จะฝากตัวแล้วก็จะมีความเจริญก้าวหน้า
ตำนานแม่ตะเคียนร้องไห้แห่งอำเภอเสาไห้
ตำนานที่ไม่เป็นเพียงเรื่องเล่าธรรมดาธรรมดา
แต่แฝงไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์
สมัยตั้งกรุงเทพ น่าสนใจเลยทีเดียวครับ
ซึ่งหากใครที่มีโอกาสไปจังหวัดสระบุรี
ก็แวะกราบไหว้ขอพรกับแม่ตะเคียนได้นะครับ
คนที่นี่เขาบอกว่า แม่ตะเคียนใจดีมาก
ช่วยเหลือลูกหลานอยู่เป็นประจำ
ขอสิ่งใดมักได้สิ่งนั้น
ขอเพียงแต่เป็นคนดีตั้งใจดีก็พอครับ
เกิดจากการที่ไม่ได้ถูกเลือกนะครับมาเป็นเสาเอก
เมื่อครั้งสร้างกรุงเทพเป็นราชธานีนะครับ
ก็จึงลอยถวนน้ำกลับขึ้นมา
แล้วก็จมลงนะฮะที่จังหวัดสระบุรี
ใครที่เดินทางผ่านไปผ่านมาจังหวัดสระ
บุรีฮะก็แวะเข้าไปกราบขอพรกันได้นะฮะแต่เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะลง
ใต้กันครับไปกราบไหว้เทพเจ้ากวนอูที่เชื่อว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยช่วง